คุณผู้ชมครับไปศรีสะเกดกันแล้ว
ทำไมไม่ไปแวะที่โคราช

ว่าคุณกลับมาด้วยเมื่อวานนี้
เพิ่งไปเยี่ยมเยี่ยนพี่น้องโคราชกันมา

ที่จะพาไปที่โคราชนะครับ
ไปดูเรื่องราวความเชื่อกับขนบธรรมเนียมประเพณี
ที่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้แล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหน
เรื่องของคาถาปลาช่อน
ในการเรียกน้ำเรียกฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล
เรียกปลาช่อนเหรอ เงาะป่า ไม่ใช่ไม่ใช่เรียกปลาช่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคาถาปลาช่อน

ไปดูกันก่อนเดี๋ยวจะเล่าทีละสเต็ปทีละสเต็ปไปนะครับ
ที่บ้านรัตนภพตำบลดงใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรี
มาที่หมู่บ้านที่ตำบลแห่งนี้
ชาวบ้านที่นี่เขารวมตัวกันจัดพิธีสืบสารประเพณีโบราณมากเลยนะ
อย่างประเพณีสวดคาถาปลาช่อน
ปลาช่อนตัวโตมาก ค่ะ ก็ต้องมีปลาช่อน แล้วก็ปล่อยลงไปในบ่อที่เขาขุด
เอาล่ะเนี่ยเขาบอกว่าทำแบบนี้เพื่อเป็นการขอฝนให้มันตกต้องตามฤดูกาล
เขาบอกว่าถ้าทำแบบนี้แล้วสามวันเจ็ดวันรับรอง
ฝนตกอ๋อเป็นการขอฝนเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับอย่างที่บอกผู้เท่าผู้แก่ที่นั่นเขาก็เป็นผู้นำพิธีเพราะ
ความเชื่อเป็นประเพณีที่เขาทำสืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ คือการเอาปลาช่อนมาเนี่ยเขามีความเชื่อนะ

คือปลาช่อนเขาเชื่อว่าเป็นปลาตัวใหญ่
เป็นพญาปลาช่อนที่เขาจับมาเนี่ย
มันต้องตัวใหญ่เบอร์เริ่มเลยนะ
แล้วพอเอาปลาช่อนมาแล้วเนี่ยนะครับ

เอาปลาช่อนตัวใหญ่ตัวเป้งอย่างนี้เลยเนี่ยเอามาเป็นหนึ่งในส่วนประกอบสำคัญของพิธีกรรม
แล้วก็ เอามันลงไป เออแบบนี้ โยนลงไป ลงในบ่อ
แล้วจากนั้นก็จะมีการตั้งของบวงสวง
แล้วก็จะให้พรามนะครับทำพิธีกล่าวองค์การเชิญเทพเทวาอารักษ์
มาพร้อมกับการบอกกล่าวเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา

เพื่อทำการสวดคาถาปลาช่อน
จากนั้นก็จะให้พระสงฆ์ทำพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
สวดคาถาปลาช่อนขอฝนขอเทวดาให้ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาล

เท่านี้ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นพิธีแล้วนะครับ
เป็นพิธีโบราณครับของชาวอีสานเป็นพิธีกรรมของชาวบ้าน
ของชาวตำบลดงใหญ่ที่เรานั้นนำมาเสนอให้ดูกัน
หลายคนไม่รู้หลายคนไม่เคยเห็นแบบนี้
แต่มันเป็นความเชื่อของเขาในแต่ละหมู่บ้าน

ในพื้นที่เล็กจุดหนึ่งชุมชนจุดหนึ่ง
ในจังหวัดนครราชศรีมาเขามีความเชื่อแบบนี้
ถ้าเกิดว่าเขาบูชาปลาช่อนแบบนี้
เขาก็อาจจะเลี่ยงการกินปลาช่อนหรือว่าเลี้ยงกันไปดีก็ได้
แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นที่แตกต่างกันออกไป
แต่เมื่อสักครู่นี้เห็นเลยนะว่าลมแรง
ใช่เห็นไหมยอดใบไม้ไหวเลยนะ

ช่วยได้เป็นหนึ่งความเชื่อที่เขาเชื่อว่าช่วยได้

ก็ค่อนข้างแรงเพราะฉะนั้นแล้วพอถึงหน้าฝนเนี่ยคนอื่นฝนตกไง
ถึงฤดูธรรมนาก็อยากให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลบ้าง
จะมีวิธีการขอฝนที่แตกต่างกันออกไปหลากหลายพื้นที่นะคะ